มาดูเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ชาวบ้านที่ปราจีนบุรีเขาเชื่อว่า
เป็นเรื่องลี้ลับนะคะเกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งที่ไปปลดทุกข์ในป่าช้าเก่า
เสร็จแล้วเนี่ยก็พลัดหลงหายไปในนั้นเลยค่ะญาติเนี่ยพยายามตามหาหาเท่าไหร่
ก็หาไม่เจอแต่โทรศัพท์เนี่ยคือยังติดต่อได้อยู่นะคะ
แต่เขาไม่ออกมานะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พื้นที่ป่าช้าเก่าหลังวัดป่าทรงธรรมนะคะ
ที่อำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรีเนี่ยค่ะกู้ภัยกับญาติญาติไปค้นหาผู้ชาย
ชื่อนายอธิวัฒน์คำชุ่มตั้งแต่บ่ายถึงค่ำไม่เจอตัวแล้วดูสภาพนะคะ
ก็จะเป็นป่ารกทึบแบบนี้ค่ะคุณวันนี้เนี่ยเล่าว่ามากับนายอธิวัฒน์
แล้วนายอธิวัฒน์เนี่ยปวดท้องหนักก็ขอไปปลดทุกข์ในป่าละเมาะด้านหลังวัด
จากนั้นหายไปเลยค่ะแต่ยังสามารถโทรติดต่อกันได้อยู่นะ
แต่นายอธิวัฒน์ไม่ออกมานะคะเขาบอกว่ามีอาการหูหนวกแล้วเป็นโรคประสาท
ก็ไม่รู้เป็นอาถรรพ์ของป่าช้าเก่ามาบังตาไม่ให้เจอตัวหรือเปล่า
กู้ภัยก็หากันป่าช้าแห่งนี้สภาพอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
เนื้อที่เนี่ยกว้างประมาณสามไร่ ต้นไม้ขึ้นรกทึบนะคะ
มีสาราเก่ามีถาวงถาวันมีห่วงซุ้ยเป็นจำนวนมากทีเดียว
ญาติก็ไปจุดทูปเทียนบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เปิดทางขอให้เจอ
บางคนก็ไปดูหมอดูบอกว่านายอธิวัฒน์ยังอยู่ในป่าช้าแห่งนี้
แต่โดนอะไรบางอย่างบังตาอยู่
ชั่วโมงค่ะผ่านไปนะคะประมาณทุ่มหนึ่ง
ปรากฏว่ามีคนไปเจอตัวนายอธิวัฒน์ค่ะ
เดินออกมาจากป่าที่ร้านค้าริมทาง
แถวแถวโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ
ห่างจากจุดที่เขาหากันเนี่ยประมาณหกกิโล
สภาพที่เจอเนี่ยคืออ่อนเพลียเลยค่ะ

หลังจากที่หากันมาเกือบครึ่งข้อนวัน
วันนี้ทีมข่าวไปตรวจสอบที่ป่าช้าแห่งนี้ค่ะ
ก็ไปพบกับพระสมพรวัฒโนซึ่งเป็นพระลูกวัดป่าทรงธรรม
ก็เล่าให้ฟังว่าคนเท่าคนแก่เขาบอกว่าป่าช้าแห่งนี้
ถ้าใครหลงเข้าไปส่วนมากก็จะออกมาไม่ได้
กว่าปีที่แล้วเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะคะ
คนเนี่ยจะเข้าไปไปปลดทุกข์นี่แหละ
แล้วก็ไม่ขอขมาลาโทษก่อนก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ เพียงแต่คนเก่าๆเขาเล่าสู่
รุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจก็บอกคนเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นอันเป็นไปนะ ใช่เกี่ยวกับอาถรรพ์ แต่แล้วมันจะเป็นยังไงรู้อาตมาไม่รู้เพราะว่าเพียงแต่ได้ยินมาอย่างนั้นเนาะ มันมีสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาคือมันก็เป็นแบบนี้นะที่คนที่เข้าไปแล้วก็ก็หายไปเงี้ย เป็นเกี่ยวกับอาถรรพ์นะครับ อืม แล้ว นี่ก็เป็นเรื่องที่เขาบอกต่อๆกันมาชาวบ้านเขาก็เชื่อแบบนั้นนะคะ
ญาติของนายอธิวัฒน์เนี่ยเจอตัวแล้วตอนนี้ก็ไปที่ป่าช้านำของมาต่าง
แก้บนเจ้าที่เจ้าทางอย่างที่บนบานเอาไว้นะคะ
ทีนี้ไปถามนายอธิวัฒน์ว่าเจออะไรนะคะ
ตอนที่หลงเข้าไปในป่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเจอหลุมฝังศพ
แล้วก็เกิดความกลัวพอกลัวเขาก็เดินต่อเข้าไปเรื่อย
แล้วเขาบอกว่ามีผู้หญิงใส่สบายดึงเอาไว้ไม่ให้ออก

แล้วเขาเห็นทุกคนที่ตามหาแต่เขาพูดไม่ได้
รู้สึกตัวอีกทีนึงก็เดินออกมาที่ร้านค้า